การเจอกันของไข่หวานเล็กต่อหลักสองที่แพ้ประกอบ

สดมากดาวรุ่งแล้วครับแล้วก็กำลังถูกปั้นมาให้เป็นยอดมวย
จะเจอกับมวยที่เลื้อเวทีแต่ว่าเป็นมวยเก่งครับ
ก็คืออุ้ยเสือป้อติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ เอาละครับ
คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดนะครับดาร์บี้แมตช์จังหวัดสุรินทร์ครับยักษ์ชนยักษ์เวทีต้องสะเทือนแน่นอน

มีแข้งซ้ายนอกกับในใครอยู่ใครไปต้องติดตามครับ ร่างกายผมเต็มร้อยครับ วงในผมกินขาดเชื่อได้ครับ คุณเสี่ยป้อระวังแข้งซ้ายผมให้ดี เจอกันแน่
เอาละครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนนะครับ
มุมแดงนี่อายุ ยี่สิบสอง ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ
น้ำหนักปล่อยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัมรอบอกวัดได้ สามสิบเจ็ด นิ้ว
แล้วก็ช่วงแขนวัดได้ สามสิบจุดห้า นิ้วครับ
ขณะที่น้ำเงินก็อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบเก้า กิโลกรัมครับ
รอบอก สามสิบเจ็ด แล้วก็ช่วงแขนวัดได้

มวยคู่นี้พอฟัดพอเหวี่ยงครับ
ขวามือผมจากปราสาทนะครับขณะที่ซ้ายมือจากกาบเชิงครับ
แต่ว่าแหม่เป็นประเภทบ้านใกล้เรือนเคียงก็จริงนะครับ
แต่บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนสู้กันเต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับ
เอาละครับไปดูที่ขวามือกันก่อนนะครับรายนี้อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวแม่
ชื่อนี่ถอดแบบมาจากพระเอกหนังจีนกำลังภายในเลยนะครับ
เกือบจะทะลุเป็นยอดมวยแล้วนะครับแต่ไปไม่ถึงฝันครับ
แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยหายไปนานนะครับ สี่ห้า เดือนเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ
เอ็นที่หัวไหล่พลิกนะครับแล้วก็ไปบวชมาด้วยรายนี้ก็แบบเป็นมวยประเภท
บูทรหดเลยครับวงในเหนียวแน่นหนึบเลยครับ
หมัดกับศอกนี่รุนแรงมากๆนะครับ ก็กลับมายืดเส้นยืดสายได้หนึ่งไฟต์แล้วนะครับ
ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันนั้นหลายคนจำได้นะครับโชว์ฟอร์มติดตามากๆครับ
เอาชนะน็อกโอโลโนเมืองศรีมาไปยกที่สามนะครับด้วยการเสียบเข่าครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมมุมน้ำเงินนะครับรายนี้ เดิมๆชื่อว่าเลือดเดือดศักดิ์หอมศรีนะครับ
เมื่อก่อนอยู่กับครูตุ้มแล้วก็ย้ายมาอยู่กับพี่พรบางว่า
ที่ค่ายต่อหลักสองได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นไข่หวานเล็กนะครับ
ชื่อนี้มีที่มานะครับก็ในอดีตเนี่ยค่ายนี้มีไข่หวานแท้นะครับ
แล้วก็แบบเหมือนกับว่าถอดแบบสไตล์การชกกันมาก็เลยให้ชื่อว่าไข่หวานเล็กนะครับ
รายนี้ช่วงก่อนหน้านี้ฟอร์มสดมากๆนะครับ สี่ห้า ไฟท์ชนะน็อกมารวดเลยครับ
แต่ว่าเพิ่งมาสะดุดไฟต์สุดท้ายนะครับเจอกับยอดมวยอย่างปากรณ์ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันนั้นนะครับ
โอ้โหสี่ยกเนี่ย ได้เปรียบถึงยี่สิบช่วงตัวนะครับแต่ว่าขึ้นมายกที่ห้าโดนหมัดแล้วออกอาการครับ
สุดท้ายกลืนไม่ลงนะครับพลิกแพ้คะแนนไปรายนี้ก็ประเภทมวยฝีมือดีเลยครับ
พบกับไข่หวานเล็กต่อหลักสองครับ
ส่วนไขหวานเล็กเป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกแม่นยำรุนแรงฉลาดฟอร์มสด
ครั้งหลังมาสะดุดแพ้ประกรณ์ครับพลิกล็อก
มวยคู่นี้นะครับต้นๆอยู่ที่ไข่หวานเล็ก จะออกตัวนำไปก่อน
แต่ปะทะไปยืดเยื้อผมดูหัวจิตหัวใจนี่ อุ้ยเซียวปอจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับครับ
ชมผู้นำรายการเลยครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะครับห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ